สินค้าในประเทศไทยที่เป็นสินค้าแบบนี้
สี่สิบ กว่ายี่ห้อ ทุกวันนี้ หกสิบ ยี่ห้อละ

เจ้าของผู้ผลิตมากกว่า สามสิบ เจ้า
เล่นแบบยันเตยันเวลานอนตีสองตีสาม
ด่ายันเรื่องส่วนตัวผมด่ายันแม่ผมด่ายันผมบวช

ให้เปลี่ยนฉลากผมต้องแย้งก่อนครับว่า

สินค้าผมเนี่ยไม่เหมาะกับเครื่องยนต์ยังไง
มันส่งผลเสียยังไงกับเครื่องยนต์คุณต้องคืออันนี้เหมือนจะ
แสดงออกมาก่อน ก็ตอนแรกเขาโพสต์ลง

ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายจะได้แนะนำวิธีใช้
แต่เขาไม่รู้ว่าซื้อจากใครมาวันนี้เขาบอกว่าซื้ออีกคนนึง
คือคุณเมฆติดใจว่าไปโพสต์
แต่ตรงนั้นไม่สำคัญครับผมอยากให้เขาเนี่ยถามว่าเขากล้าพิสูจน์ไหม
คือเอารถเขาเนี่ยตรวจสภาพก่อนเติม แล้วลองเติมใหม่ดูว่ามันเป็นเหมือนเดิมไหม
ถ้าเป็นที่น้ำมันผมมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมอีก
เขาพูดว่ารถเสียรถเสียจนเมื่อกี้โฟนอินกันใช่ไหม
อืมแบตหมดแบตหมดเมื่อกี้โทรกลับไปแล้ว
ทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องมาพี่เห็นรถที่เสียยัง
พี่รู้ยังว่ามันเสียจริงป่ะ มีใครเคยเห็นไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้
คนที่เรารอที่สุดที่จะพูดเนี่ยไม่ใช่ใครอีกต่อไปแล้ว

หรือว่าจะเป็นสถาบันยานยนต์ก็แล้วแต่ผลที่ออกมา
แล้วก็ผ่านการให้ข่าวของสคบออกมาเป็นข่าวมีเอกสารออกมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเรารอสคบเท่านั้นเลยค่ะ
ที่จะพูดอย่างละเอียดในขณะที่ว่ากันแบบแฟร์นะคะ
คือคุณเมฆเองเขาก็พร้อมจะใช้สิทธิ์
แล้วก็ยังตัดสินใจที่จะพูดต่อไปโฆษณาสินค้าต่อไป
แล้วก็ท้าทายทุกคนที่ต้องการจะใช้สินค้าเขา
หรือว่าใช้ไปแล้วเสียมามาทดลองกันใหม่
แม้กระทั่งสคบเองเมฆมังกรบินก็ท้า
บอกว่าผมต้องการเห็นด้วยว่าคุณเทสแบบไหน
เอาอย่างนี้ดิฉันความรู้น้อยเราจะคุยเรื่องนี้กันต่อ
โดยยืนตามหนึ่งผู้เสียหายยังมีไปแจ้งความนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีตอนนี้ก็มีนะคะ
แล้วก็ยังไม่รวมคนที่อาจจะไม่ได้ไปแจ้งความ
หรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอต่างที่มีการทดสอบ
น้ำมันยี่ห้อนี้นะคะด้วยวิธีการแบบนั้นแบบนี้
คือลองเอาขมวดมาแล้วจะถามในรายการวันนี้อีกรอบหนึ่ง
นะคะแน่นอนวันนี้เรายังไม่ได้สคบแต่เราอยากได้มากนะคะ

วันนี้หนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเรานะคะ

และจะอธิบายให้ฟังได้ว่าโดยวิธีการ
ถ้าต้องการให้กระจ่างแจ่มแจ้งไปเลยเนี่ย

แล้วในตลาดเนี่ยมีตั้งสี่สิบห้าสิบยี่ห้อเนี่ย

เอาจริงแบบสำหรับคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นผู้อุปโภคบริโภคทั้งใช้เนี่ยนะคะ
เขาจะต้องเตรียมรับมือกันแบบไหน

รถติดเดี๋ยวแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้วนะคะ

เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โปรโมทรายการนิดนึงนะคะ

เป็นผู้สื่อข่าวสายยานยนต์ค่ะคุณภาคภูมิวรรณแสงสวัสดีค่ะ

ดิฉันเนี่ยจะยืนตามสิ่งที่ออกมาเป็นของสคบ.

อย่างเป็นทางการเป็นหน่วยงานที่มีตัวตนนะคะ

มีใครโพสต์เขียนถึงอะไรอย่างไรกันบ้าง
หรือแม้กระทั่งคลิปต่างที่ทดสอบด้วยวิธีแบบนั้นแบบนี้
แม้กระทั่งสื่อมวลชนแขนงต่างเองก็ทำ
เอาคุณภาคภูมิก่อน ครับ ข่าวนี้เนี่ยคือมันเป็นครั้งแรกในแวดวงนี้ไหม
ที่อยู่ดีน้ำมันแบบนี้เนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เละเทะเสียหายไปหมดเลยอะ
คือจริงพวกสารเติมแต่งพวกนี้มีมานานมาก
แต่เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของโซเชียลมีเดียมันอาจจะยังไม่ไม่แพร่หลายรวดเร็ว

ใช่มันก็เลยอาจจะมีผู้เสียหายบ้างแต่เพียงแต่ว่าไม่รู้จะไปร้องใคร
พังแล้วก็ถือว่าฟาดเคาะไปก็ซ่อมไปอะไรอย่างนี้
ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าสารลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อจริง
เยอะครับลองเดินตามห้างครับโอ้โหเห็นตามเชลล์นี่เยอะมากมาย
เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วที่เมฆมังกรบินบอกว่ามีตั้งหลายยี่ห้อทำไมผมโดนยี่ห้อเดียว ครับ
ดิฉันถามใหม่ในฐานะผู้สื่อข่าวค่ะคุณภาคภูมิ
จริงเขาก็โดนกันทุกยี่ห้อป่ะคะเวลาเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยค่ะ
ขึ้นอยู่กับประเด็นมากกว่าว่าใครไปใช้ยี่ห้อไหนแล้วโดน
มีความเสียหายแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีใครมาร้องเรียน

ครับ แต่ได้ยินข่าวอยู่เรื่อย

เพราะว่าสารเติมแต่งพวกนี้ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับ
มีอยู่สองประเภทก็คือมีคุณภาพกับ ไม่มีคุณภาพ ค่ะ
ถ้าใครซื้อที่มีคุณภาพก็จะไม่ค่อยเป็นอะไร
นี่แบ่งสองประเภทใหญ่แบบนี้เลยเหรอคะ
คุณภาพกับไม่มีคุณภาพเลยเหรอคะ
เวลาเราเรียกว่าสารเติมแต่งอันนี้ถ้าอ่านตามเอกสารเนี่ยนะคะ
เขาเรียกสิ่งนี้ของเมฆมังกรบินว่าสารเคลือบรถยนต์
จริงสารเคลือบรถยนต์นี่มันเป็นของที่ต้องใช้กับรถไหมคะ?
เคลือบเคลือบในที่นี้หมายถึงเคลือบในห้องเครื่อง
คือปกติน้ำมันเครื่องมันก็เคลือบอยู่แล้ว

แต่ว่าเคยคุยกับคนที่รู้มากกว่าดิฉันก็บอกว่าจริงแล้วของแบบนี้
มันเป็นของที่แล้วแต่คนแต่ไม่ใช่ของจำเป็น
สำหรับคนใช้รถเลย แต่ถ้าอยากก็แล้วแต่ ครับ ใช่
ก็เพียงแค่ว่าถ้าอยากเติมเพราะส่วนใหญ่คนเนี่ยจะรักรถ ค่ะ
รักรถก็อยากให้เครื่องยนต์ทำงานได้นานทำงานได้มีประสิทธิภาพ
ให้กำลังสูงสุด เพราะฉะนั้นอะไรที่เติมแล้วเขาคิดว่า
มันจะเสริมพวกนี้เขาก็จะหามาใช้
สารเคลือบเครื่องยนต์เนี่ยนะคะจริงสิ่งเอาอย่างถูกต้องเลยตามหลักเลยเนี่ย
สารเคลือบเครื่องยนต์เนี่ยมันคืออะไรอะไรที่เราใช้อยู่ตอนนี้คะ?
คือจริงๆมันก็เป็นส่วนประกอบของที่เราใช้ในน้ำมันเครื่อง
ที่เราใช้กันอยู่แล้วเนี่ยแหละ แต่เพียงแต่ว่าความเข้มข้นมันอาจจะเยอะมากกว่า ค่ะ
ก็เลยเติมเข้าไปแล้วมันก็มีการทำงานที่เครื่องยนต์อาจจะทำงานลื่นขึ้น
หรือเครื่องยนต์ที่เริ่มหลวมเริ่มสึกหรอก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
เราเราเติมของพวกนี้เพื่ออะไรคะให้รถแรงขึ้นรถวิ่ง เร็วขึ้นเครื่องเสื่อมช้าลง
หรือเราต้องการอะไรจากสารประเภทนี้คะ สำหรับ คนที่อยากใช้นะเอ่อถ้าเป็น ในมุม
มุมของผู้บริโภค ต้องการทุกอย่างที่คุณจอมขวัญพูดมา ค่ะ
ต้องการให้สมรรถนะมันสูงต้องการให้แรงม้ามันเยอะ
ต้องการให้ขับแล้วสนุกให้ทนทานด้วย
เดี๋ยวนะดิฉันเอาตามเอกสารเลยนะคะ ว่าคือสถาบันยานยนต์เนี่ยเขาทดสอบ
ส่วนที่เขาระบุว่ายี่ห้อของเมฆมังกรบินเนี่ยไม่ได้ส่งผล
ตามที่โฆษณาจริงก็คือ แรงม้าของเครื่องยนต์อัตราเร่งแล้วก็การประหยัดน้ำมัน
อันนี้เขาบอกว่าไม่แต่ที่พูดถึงเรื่องของการศึกหรอ

แปลว่าจริงแล้วคนใช้รถตอนนี้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ว่าสิ่งที่คุณต้องการใช้มันอยู่ในน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว

ว่าให้คุณผู้ชมลองนึกภาพนะว่า

ประสิทธิภาพเองเนี่ยก็ไม่ได้เต็มร้อยอยู่แล้ว
มันก็จะมีค่าความต้านทานนู่นนี่นั่น
ก็คือเครื่องยนต์จะทำงานได้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
ของที่มันควรจะทำได้เพราะมันจะมีความฝืดมีกองอากาศ
มีวาวมีนู่นนี่นั่นที่แบบเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้
การประจุอากาศเข้าห้องเผาไหม้เนี่ยมันได้ไม่เต็มที่ ค่ะ
การเติมพวกนี้ ผู้บริโภคหวังว่ามันจะทำให้
แรงม้าที่มันถูกลดทอนไปเนี่ยมันออกมาเต็มที่

สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะคะ
เขาให้สถาบันยานยนต์ทดสอบ

เวลาเขาจะเอาสารเคลือบเดี๋ยวเรียกให้ถูก
สารเคลือบเครื่องยนต์ไปทดสอบเขาเขาใช้ใครทดสอบคะคุณภาคภูมิ
ปกติบ้านเราก็จะมีสถาบันการศึกษา แล้วก็มีห้องแลบ ที่ที่เขารับทดสอบอยู่ อา
แต่ว่าการทดสอบเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของ หนึ่ง ใครเป็นเจ้าภาพ

หมายถึงใครเป็นเจ้าภาพจ่ายเงินเหรอคะ?
เพราะมันใช้ต้นทุนใช่ไหมคะในการทดสอบ
ใช่แล้วก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง
เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ให้ใครทดสอบ
ตามปกติเขาทดสอบกันอยู่แล้วไหมคะในตลาด รถยนต์ในคน แวดวงรถยนต์ ปกติปกติ
ผู้ผลิตเองนะครับเขาจะมีการทดสอบอยู่แล้ว ถ้าไม่ทดสอบโดยปกติการทดสอบเนี่ยเขาจะส่งให้สถาบันที่มีความน่าเชื่อถือ
ทำการทดสอบ แล้วก็จะมีหัวข้อ ซึ่งสถาบันเหล่านั้นเขาก็จะมีหัวข้ออืม
พอทดสอบเสร็จเขาก็จะรายงานผลแล้วก็มีการรับรองว่าในหัวข้อนี้มีผลว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
มาถูกทางไหมคะที่สคบไปที่ศูนย์นาโนกับสถาบันยานยนต์อันนี้ถือว่าไปถูกทางไหมคะ

หรือว่าสถาบันการศึกษาบางแห่งก็ได้เหมือนกัน

เดี๋ยวเราขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวคุณจตุพรมาเล่าให้ฟัง
เพราะคุณเมฆเองเอาเฉพาะท่านนี้ก่อนนะคะคือที่คุณจตุพรไปแจ้งความ
แล้วคุณเมฆตอบโต้เมื่อวานในรายการกันเนี่ยนะคะดูก็จะติดใจอยู่หลายเรื่อง
สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณเมฆมังกรบินตอนนี้คือ
เอามาสิของใครพังเดี๋ยวมาลองดูลองเติมใหม่
คุณทำถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำไหมข้อแรก
ข้อสองหรือใครก็แล้วแต่ที่เคยทดสอบเอามาสิเอามาใหม่นะคะ
หรือถ้าอยากรู้ยังไม่ต้องเป็นลูกค้าเอามาทดสอบใหม่อันนี้ฉันแจกแจงให้เอง
แต่โดยรวมคุณเมฆเนี่ยท้าทุกคนนะคะว่ามามาทดสอบกันโดยเขาต้องอยู่ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาของสคบคุณเมฆมังกรบินเองอุทธรณ์แน่นอนสักครู่ค่ะ
แขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะคุณจตุพรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณมาช้านี่รถติดเนอะไม่เกี่ยวกับน้ำมงน้ำมัน
ไม่ไม่เกี่ยวครับ ครับผม ค่ะ ดิฉัน
ไม่ไม่ได้ย้อนกลับไปในรายในรายละเอียด แต่เราเห็นแล้วว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ยืนยันว่าใช้ ครับ

เมื่อวานนี้ที่คุณเมฆติดใจคุณคือว่าคุณไปโพสต์อย่างหนึ่งว่าคุณซื้ออย่างขนาดนั้นขนาดนี้
เดี๋ยวบอกซื้อกับตัวแทนเดี๋ยวบอกซื้อกับอย่างนั้นอย่างนี้
ตกลงคุณต้องการจะสรุปไหมว่าเขากับคุณเข้าใจตรงกันไหมว่าคุณซื้อของเขาจริง
ซื้อโดยได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจริง ครับ
คือเบื้องต้นที่ผมที่ผมซื้อเนี่ยตอนนั้นคือเรื่องว่าจะต้องซื้อกับตัวแทนหรือเปล่า
ตอนนั้นผมไม่รู้ผมไม่มีข้อมูลตรงนี้
จากนั้นผมรู้ว่าถ้าตัวนี้มีคนแนะนำมาว่ามันน่าใช้
ผมก็ไปหาซื้อโดยที่ผมไม่รู้ว่าต้องซื้อกับตัวแทน
แล้วผมก็ซื้อมาแต่พอเขาบอกว่าผมซื้อมากับใครก็ไม่รู้ที่ว่าใช่ตัวแทนหรือเปล่า
ผมก็เลยไปถามดูว่าพี่คนที่ขายผมเนี่ยพี่เป็นตัวแทนไหม
เขาถึงได้เอาบัตรตัวแทนมาให้ดูว่าเขาเป็นตัวแทนที่ถูกต้อง อ่า
แต่ตอนนี้คุณเมฆถามนะณตอนนั้นคือผมไม่มีข้อมูลเพราะผมไม่ได้เตรียมไว้
ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวผมหาข้อมูลมามาแสดง
แล้วที่เวลาคุณเติมรถคุณค่ะคุณจตุพรคุณเติมตามคำแนะนำของคนขาย
หรือคุณอ่านข้างกล่องแล้วคุณเติมคะ
ทั้งคนขายและก็ข้างกล่องตรงกัน

จริงครับผมรับประกันได้
คุณภาคภูมิค่ะขอเสริมนิดนึง
คือของพวกนี้เนี่ยมันอ่านข้างกล่องแล้วก็เติมตามนั้นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

ใช่ครับเพราะว่าฉลากเขาต้องทำให้ผู้บริโภคใช้ง่ายอยู่แล้ว
แล้วเอางี้ถ้าสมมุติอย่างคุณเมฆเขาค่อนข้างจะติดใจในกรณีต่างนะ
ว่าคุณได้ทำตามคำแนะนำของเราไหม
อันนั้นข้อแรกอันนี้ยืนยันว่าใช่
สองคือถ้าพังเอามา
คือนะตอนนั้นเนี่ยพอผมโพสต์ลงไปในพันทิปปุ๊บเขาโทรมาใช่ไหมฮะ
โทรมามาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นปุ๊บใช่ไหมครับผมก็เล่าเล่า
เขาก็บอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อกับตัวแทนเขา
และอย่างที่สองเนี่ยคือเหมือนผมใช้ผิดวิธี
ใช้เกินปริมาณทั้งทั้งที่ปริมาณในการใช้เนี่ย
ผมก็ใช้ใช้ตามที่ข้างกล่องมันระบุ

ซึ่งปริมาณการใช้ของเขากับข้างกล่องเนี่ยมันไม่ตรงกัน
แล้วเรื่องวิธีการใช้ก็ไม่ละเอียด
ถ้าเขาออกสื่อเนี่ยเขาจะบอกต้องผสมน้ำมันเครื่องอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง
แต่ข้างกล่องเขาก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าต้องผสมน้ำมันเครื่องอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง

คือเขาถ้าเขาถ้าเราดูดูย้อนไปดูดูที่เขาไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ย
ปริมาณการเติมของเขาแต่ละครั้งจะไม่เคยเท่ากัน
วิธีการใช้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
ถ้ายุคแรกๆเนี่ยเวลาเขาเติมใส่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะเติมเพียวๆเลยครับ
แต่พอหลังเนี่ยมันก็จะเริ่มมีผสมน้ำมันเครื่องมั่ง
พอมาหลังๆปุ๊บนี่เริ่มมีสลิงสลิงต่อสายดูด
มันคือมันมีการพัฒนาการมาเรื่อย

เอางี้ฉันยืนตามที่คุณทำตามข้างกล่องใช่ไหม

เพราะมันเป็นละอักษรส่วนตัวบุคคลเราไม่รู้ว่าวันนั้นคุณคุยกันยังไง

คือข้างกล่องเนี่ยเขียนวิธีการใช้ไว้แค่สองข้อเองครับผม
แต่ผมใช้แค่หนึ่งขวดเล็ก ซึ่งยังไม่ถึงสองขวดเล็กด้วยซ้ำ อืมอืม
คุณเมื่อวานคุณจตุพรเป็นคนพูดให้ข่าวเองบอกว่าผมไม่ใช่คู่แข่ง

แต่คุณรู้จักคู่แข่งเขาไหมล่ะคะเออเอาแบบนี้บ้าง
คืออย่างนี้ครับคือตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลยตอนที่ผมที่ผมใช้นะฮะ
แต่พอตอนหลังที่ผมจากที่ผมโพสต์ไปแล้ว ผมโพสต์ในในกระทู้พันทิปไปแล้ว ค่ะ
ก็มีผู้เสียหายติดต่อเข้ามาเยอะเยอะมากแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
ผมคิดว่าเออรถเสียหายเดี๋ยวผมซ่อมเองในเมื่อเขาไม่รับผิดชอบ
แต่หลังก็ปรากฏว่าพอเรื่องมันเริ่มดัง
แล้วก็เหมือนว่าผมไม่ได้รับการรับผิดชอบจากเขา
ก็มีคนติดต่อเข้ามาติดต่อเข้ามาโดยที่ผมเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกครับ
ที่ติดต่อเข้ามาแต่หลังๆพอพี่คนนู้นมาออกข่าวออก
ถึงได้รู้ว่าอ๋อคนนี้คือคนนี้คนนี้คือคนนี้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
เหมือนกับแบบรู้สึกว่ากลุ่มคนที่ออกมาเป็นกลุ่มเดิม

คือศูนย์นาโนกับสถาบันยานยนต์ที่ออกมา
คำถามคือว่าเมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิบอกเองบอกว่า
เวลาถ้าจะทดสอบของพวกนี้ต้นทุนมันพอสมควร

แต่เอาใหม่ถ้าสมมุติจะทดสอบจริง ครับ
เอาโจทย์แบบนี้เลยสารเคลือบเครื่องยนต์ที่ว่านี้นะคะ
แล้วจะทดสอบว่ามันใช้ได้ไม่ได้เนี่ย

คือราคาต้องให้ทางสถาบันที่เป็นคนรับทดสอบ

ขึ้นอยู่กับหัวข้อที่เราจะทำการทดสอบ
เช่นเราต้องการรู้ในเรื่องของประสิทธิภาพ
ว่าสามารถเพิ่มสมรรถนะได้ไหม
สามารถช่วยเพิ่มความประหยัดได้ไหม

หรือทำให้เกิดเอฟเฟคภายในเครื่องยนต์ไหม
เช่นอาจจะเกิดกรดเกิดด่างเกิดการรวมตัวกันของ
ตัวสารที่เติมเข้าไปกับน้ำมันเครื่องหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นผู้ที่รับการทดสอบ
เขาก็จะเป็นคนที่คำนวณราคาออกมา

แล้วมันทดสอบแบบที่เจ้าของสินค้าเขาทำได้ไหมคะ
บอกเนี่ยมีผู้เสียหายบอกขับไปสามสิบโลมีปัญหา
อ้าวผมทดสอบใช้สามสิบโลเหมือนกัน
แบบนี้เขาทำกันไหมคะในวงการที่ฉันไม่ทราบเลย
คือถ้าตามหลักการจริงมันก็ไม่ใช่
เพราะทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้
แต่บังเอิญว่าการที่เอาไปวิ่ง สามสิบ โล
เนี่ยหนึ่งล็อตการผลิตมันล็อตเดียวกันไหม

ว่าล็อตนี้มีปัญหาเหมือนสินค้าที่มีการ recall กลับมา

เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีส่วนว่า

ก็อาจจะเป็นได้ว่าแหล่งที่มามาจากล็อตเดียวกันหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งรถประเภทเดียวกันไหม

ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ลักษณะเดียวกันไหม
มันก็มีหลายอย่างที่ที่เป็นตัวแปรค่อนข้างเยอะทีเดียว
คุณภาคภูมิเคยเจอสารคุณภาคภูมิเรียกว่าอะไรนะสารเติมแต่ง เขาไปทดสอบกันไหมคะ ครับ
เขาใช้การทดสอบกันกี่กิโลเมตรหรือว่ากี่วัน
หรือเขาทดสอบขนาดไหนเขาถึงจะได้รับการยืนยันว่า
อันนี้ใช้ได้ไม่มีผลอะไรที่ไม่ดีต่อรถนะคะ
ถ้าสารที่มีคุณภาพที่ขายกันที่เรารู้
ในบ้านเรามีหลายยี่ห้อนะครับที่มาจากทั้งฝั่งอเมริกาเอง
มาจากทางเยอรมันเองหรือฝั่งยุโรปเองเนี่ย
พวกนี้ทำเหมือนกับน้ำมันเครื่องหรือบริษัทรถยนต์ที่
จะต้องเอารถหนึ่งคันหรือหลายคันมาเติมไป
แล้วก็วิ่งเก็บตัวอย่างอาจจะทุกแล้วแต่หัวข้อนะครับว่า
ทุกพันกิโลทุกพันหรือทุกเท่าไหร่

แล้วระหว่างการทดสอบก็ต้องมีการทดสอบแรงม้า
ทดสอบอัตราเร่งทดสอบอัตราสิ้นเปลืองทดสอบมลพิษเพียบเลย
เดี๋ยวเป็นพันกิโลเหรอคะ

ถึงจะรู้ว่า หนึ่ง ทำให้เครื่องยนต์มีการสึกหรอไหม
เพราะการทดสอบแค่สั้นเนี่ยบางทีอาจจะอาจจะ
มันไม่สามารถวัดผลได้ ไม่ไม่ชัดเจนใช่ถูกต้อง ได้ชัดเจน คือ
ต้องทดสอบยาวขนาดนี้ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์
เดี๋ยวคือผมขอเสริมตรงนี้นิดนึง
คือเรื่องของรถเสียเนี่ยคือผมบอกได้เลยว่าบางคันเนี่ยก็สิบกิโล
อย่างผม สามสิบ บางน้องบางคนก็ แปดร้อย เก้าร้อย บางคน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน
ถามว่ามันไม่ได้การันตีว่ามันจะต้องเสียทุก สามสิบ กิโล
แล้วมันต่างกันเพราะอะไรคะถ้าสมมุติใช้สูตรตามข้างกล่อง
หรือตามที่พนักงานขายเขาแนะนำเหมือนกัน
คือมันขึ้นอยู่กับรถขึ้นอยู่กับรถขึ้นอยู่กับวิธีการใช้

คือความเร็วที่ใช้หรือว่าอุณหภูมิณขนาดนั้นมัน

นิสัยการขับขี่ก็มีผลครับบางคน

บางคนชอบลากรอบใช้รอบสูง
เครื่องยนต์ก็จะทำงานหนัก ก็อาจจะออกอาการเร็ว
บางคนขับเรื่อยไปเรื่อยช้า
ขับด้วยความนุ่มนวลอาการก็อาจจะออกช้าหน่อย
เรียนขอถามกลับไปในวงการนะคะ

ที่เป็นคนที่ใช้แล้วมีปัญหา

มีตัวอย่างจริงสักกี่คันสักกี่คน
คุณเมฆเขาบอกว่าพวกคุณมีอยู่กลุ่มเดียว
คือที่ติดต่อที่มาที่ผมเนี่ยเป็นร้อยครับ

มีทั้งรถเก่งรถกระบะรถเก่งมีครบมีครบครับ
แต่ก็มีคนถามว่าทำไมทำไมคนกลุ่มนี้ถึงไม่ออกมา
คือลักษณะของการฟ้องร้องอะไรพวกนี้
มันจะต้องมีหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจน
คือบางคนเขาใช้แล้วใบเสร็จเขาตอนซื้อเขาซื้อใบเสร็จก็ไม่มี
กล่องใช้แล้วก็ทิ้งเพราะว่าคนไม่คิดว่ารถมันจะเสีย อืม
แล้วบางคนเนี่ยพอรถเสียปุ๊บก็ไปซ่อมที่อู่
พอไปซ่อมอู่บางอู่ก็เป็นอู่ที่เหมือนเป็นช่างลักจำมา
เป็นคืออู่ที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ใช่ช่างวิชาชีพ
ก็ไม่สามารถที่จะรับรองรับรองผลตรงนั้นได้
คือรถเสียต้องเข้าศูนย์เท่านั้น
แล้วให้ช่างศูนย์เป็นคนรับรองว่ามันเสียจากอะไร

เดี๋ยวให้คุยต่อว่าคนที่ใช้จริงแล้วมีปัญหาจริงเนี่ย
เอาจริงเอาแบบแฟร์กับเขาด้วยเนี่ยนะคะ
คือไม่มีใครเคยเอากลับไปให้เขาลองให้ดูใหม่พร้อมกัน
หรือ ลองทดสอบจริงว่ามันเป็นเพราะเราจริงหรือเปล่า

เพราะคนขายก็ยังอยากจะขายต่อ
คนบอกว่ารถพังก็ยืนยันจริงว่าก็มันพังจริงสักครู่ค่ะ

คุณจตุพรสรุปแล้วอย่างที่คุณบอกว่ามันก็เป็นร้อยคนเนี่ยนะคะ
มันมีใครสักคนไหมที่กลับไปเอารถไปให้เจ้าของผลิตภัณฑ์
เขาดูจริงแล้วก็ยืนกันสองคน

คือตรงนี้มีคนเขาติดต่อไป
ติดต่อทั้งผ่านตัวแทนติดต่อทั้งไปที่คุณเมฆ
แล้วก็เขาก็เหมือนนัด
นัดว่าจะมาดูรถมาเทสรถมาดูว่ามันพังเพราะอะไรต่ออะไร
แต่นัดเขาแล้วก็ไม่เคยมาดูให้เขาเลย
ผมผมสามารถ แล้วเขาให้เหตุผลอะไรอะคะ

ก็เงียบไปเลยเงียบหายไปเลย

บอกถ้าพวกมึงอยากได้ก็ไปฟ้องเอา

คือเมื่อวานตกลงที่นัดกันแล้วคุณจตุพรยกเลิกเนี่ย
แต่เขาไปตามนัดเนี่ยนะทำไมเราไม่ไปอะ
คือจริงๆวันนี้ไม่ใช่ผมไม่ไปแต่ผมส่งส่งก็คือคุณให้คุณอะไรคุณอัจฉริยะไป อ่า
ซึ่งจริงผมไม่ได้เป็นคนท้าเขา
แต่เขาสองคนเป็นคนท้ากันเอง
ใช่ทราบคือสองคนนั้นใช่ไหมคะ
แล้วตัวผู้เสียหายเนี่ยอยากจะไปเพื่อจะพิสูจน์กันเลยไหม
แล้วจริงเนี่ยผมมองเห็นไม่มองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องพิสูจน
เนื่องจากว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ซึ่งเป็นผมก็มองว่าทั้งนาโนเทคทั้งสถาบันยานยนต์เนี่ย
เป็นหน่วยงานอันดับน่าจะอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ว

ส่วนสถาบันยานยนต์ก็ทดสอบเรื่องเรื่องสมรรถภาพของรถ

ผลก็คงไม่แตกต่างแรงม้าก็คงไม่ขึ้น
อัตราเร่งก็คงไม่ขึ้นประหยัดน้ำมันคงไม่ประหยัดน้ำมันตามนั้น
ส่วนเรื่องว่าพังหรือไม่พังเนี่ย

ถามว่ามันจะเอาอะไรมาการันตีว่ามันจะต้องพังทุกๆสามสิบกิโล
มันไม่ได้การันตีว่าจะต้องพังแบบนั้นเสมอไป

มีการ test กัน สามสิบ โล ปรากฏว่าวันนี้มันไม่พัง
ถามว่าถ้าผ่านไปอีกสิบห้าวันรถผมพังเนี่ยใครจะรับผิดชอบ

คุณแม่ก็ต้องบอกคุณทำรถคุณพังเองอะสิ

ก็ต้องพูดอย่างนี้อีกเพราะมันไม่ได้พังภายในวันนั้น
โอ้โหถกกันไม่จบเนอะคุณภาคภูมิ

คือสรุปแล้วเนี่ยคุณภาคภูมิการทดสอบที่แท้จริงที่ออกมาแล้วเนี่ย
ถ้าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขายังยืนยัน

ผมจะอุทธรณ์แล้วทดสอบแบบให้เห็น
คือในห้องหลงห้องแล็บเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้เข้าไป

งั้นเอามาเติมให้เห็นพร้อมกันเลย

วิธีใช้วิธีทดสอบจะทำให้ผลออกมาต่างไหมคะ?

วิธีทดสอบเนี่ยคือทำให้เห็นผลชัดเจนนะครับ
โดยปกติน้ำมันไม่ว่าจะน้ำมันเครื่องหรือสารพวกนี้
ที่เขาจะมาขายได้เนี่ยเขาต้องผ่านการทดสอบเยอะมาก
แล้วถึงจะมาหาข้อบกพร่องพัฒนา
จนกว่าที่จะถือว่าผ่าน

และสถาบันที่ทดสอบเนี่ยก็จะมีการให้ตารับรอง

เพราะฉะนั้นถ้าผู้บริโภคจะซื้อสารพวกนี้มาเติม
ดูว่าได้รับการรับรองมาหรือเปล่า
ถ้าไม่มีสถาบันใดรับรองเลยก็น่าเป็น

ชอบอ้างชอบอ้างว่ามีผู้ชายเยอะอ่า
มีผู้ใช้เยอะแล้วผู้ใช้ก็ก็โอเคอะไรประมาณนี้
แต่คุณแม่เองก็พูดบอกว่าเขาก็ยังใช้

จะบอกได้เลยว่าช่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเขา
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าช่าง สิบเปอร์เซ็นต์จะใช้ของเขานะ

แต่ผมอยากจะฝากบอกเขาตรงนี้นิดนึงว่า

แบบว่าอะไรคะ
คือไอ้สารตัวนี้ไอ้สารตัวเคลือบเนี่ยคุณเป็นคนผลิตเองไหม
แต่ถ้าคุณไม่ได้ผลิตเองคุณไปซื้อมาจากไหน
ฝากคุณไปถามคนที่ผลิตนิดหนึ่งว่า

คือให้เปลี่ยนฉลากแล้วก็ขายให้ถูกประเภท

ถูกต้องคือสคบอนุญาตให้ขายได้
เพราะว่าสารตัวนี้มันสามารถใช้กับอุตสาหกรรมอื่นได้
เช่นในอุตสาหกรรมพลาสติก
หรือว่าในถลุงเลื่อยเหล็กใช่ไหมฮะ

แต่คุณแม่ก็สามารถเปลี่ยนฉลากไปขายในกลุ่มพวกนั้นได้
แต่มันไม่สามารถใช้กับเครื่องยนต์ได้
ก็คือก็ต้องห้ามขายกับเครื่องยนต์แต่ขายอย่างอื่นได้ อืม
คือสรุปก็คือเปลี่ยนฉลากเปลี่ยนฉลากให้ถูกต้องก็คือ

คือคุณก็ต้องเปลี่ยนฉลากเป็นเป็นยาใช้ทาภายนอก

คุณภาคภูมิคือพอเจอแบบนี้ในตลาดรถยนต์

คือสรุปเราคุยกันข่าวนี้มันได้ข้อสรุปว่าอะไรคะ
คือข้อสรุปก็คือว่า ในการเลือกซื้อของผู้บริโภคเนี่ยนะครับ
ของพวกนี้ส่วนใหญ่ผู้บริโภคซื้อมาเพราะว่า
ต้องการทำให้รถตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพดีทนทานใช้งานได้ยาวนานอะไรอย่างนี้
แต่เพียงแต่ว่าการที่คุณจะเลือกซื้อเนี่ย
ต้องดูที่มีการรับรองมีมาตรฐาน
ซึ่งก็ต้องใช้การพิจารณาแล้วก็การหาข้อมูลค่อนข้างเยอะหน่อย

วันนี้วันศุกร์ปกติเราจะได้เวลาค่อนข้างกระชับอยู่แล้วนะคะ

ตอนนี้คนที่อยากได้ยินเสียงที่สุดคือสคบค่ะ
เพราะเป็นคนที่อย่างแม้แต่ผู้บริโภคเองก็บอกว่า
ก็นี่ไงเขาทดสอบมาแล้วแล้วคุณจะไปทดสอบกับผมสองคนทำไม
เรารอสคบให้รายละเอียดเรื่องนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเอายังไงต่อ
ดำเนินการอย่างไรรอสคบค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทั้งสองท่านวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาวันจันทร์ทุ่มตรงวันนี้สวัสดีค่ะ